ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้าคดีที่ต้องบอกว่า
วันนี้มีความคืบหน้าอยู่สองเรื่องนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือพบว่าเขามีเมียเพิ่มอีกหนึ่งคน
ใช่ค่ะดังนั้นการเรียงลำดับเมียเนี่ยตัวเลขจะเปลี่ยนแล้วนะคะ
ไปพบอีกคนนึงเป็นมีเมียห้าคนนะ
เมียห้าลูกสิบนะฮะ เอาตรงเมียของเขาที่ชื่อเจนเจษดาก่อน ใช่ค่ะ
จากที่เคยบอกเป็นเมียคนที่สองเนี่ยตอนนี้เมียคนที่พบเพิ่มเนี่ยเขาเป็นคนที่สอง

เป็นคนที่สามค่ะมีลูกห้าคน
ใช่ค่ะ คนโตคือน้องอายุสิบสองขวบที่หนีออกมาขอความช่วยเหลือคนแรกอะ
แล้วไล่ไปไล่มาพบว่า เจนเจษดากับเอ็มเนี่ยเขาเคยมีลูกชายอีกสี่คน
เป็นเด็กเล็กนะฮะแล้วก็เสียชีวิตหมดแล้ว

คนเนี่ยเขาสารภาพว่าทำร้ายเสียชีวิตในเอ็มบอก

ตั้งแต่ปีห้าหกกับปีห้าเจ็ด ตอนนั้นเคยมีคนเจอกลายเป็นศพเด็กศพทารกศพนิรนาม ใช่ค่ะ
ตอนนั้นยังไม่ทราบว่าศพเด็กมาจากไหนเป็นลูกใคร
โหนี่หกหกก็เป็นสิบปี จริงพี่อุ๋ยคือไม่น่าเชื่อนะ
คือผ่านไปเป็นสิบปีสุดท้ายความมันแตกไง
คือโชคดีที่แม้เขาก็จะเอาร่างของเด็กที่เจอ
แล้วยังเป็นนิรนามอยู่ไปบำเพ็ญกุศลอะไรก็ว่า
ท่านผู้ชมครับของสองศพนี้
นี่ก็คือเรียบร้อยเลย ใช่

ตรงกันเลยค่ะ ตรงเด๊ะเลยนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะครับซึ่งรับผิดชอบดูแลคดีนี้
เปิดเผยว่าแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจได้แจ้งผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ของศพเด็กชาย
ที่พบในท้องที่สนบางซื่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับ สองพัน
ตรวจออกมาเรียบร้อยแล้วว่า ดี เอ็น เอ ตรงกับในเอ็มส่องศักดิ์และเจนเจษดา
นั่นหมายความว่า ศพนิรนามของเด็กทั้งคู่ ในเอ็มกับเจนเป็นพ่อและแม่ที่แท้จริง ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมฮะคือถ้าดูจากลูกห้าคนของเอ็มกับ เจนเจษดาเนี่ยนะครับ
สองศพนี้ที่เป็นศพนิรนามเมื่อปีห้าหกห้า
ศพหนึ่งก็คือน้องไข่ดำนะฮะหรือว่าน้องศักดานะครับ ซึ่งน้องเกิดเมื่อสิบห้าธันวาคม
แล้วไปเจอเป็นศพนิรนามนะฮะขณะเดียวกันนะครับ
คือตอนที่ไปเจอก็น้องอยู่แค่สิบเดือนอะนะฮะ
อีกศพหนึ่งปีห้าเจ็ดนะฮะน้องเล็กต้านะครับอายุไม่ถึงเดือนนะฮะ
นับวันได้แค่สิบสองวันนะครับที่ไปเจอเป็นศพนิรนาม

สาเหตุการเสียชีวิตของเด็กทั้งสองศพนะครับ

ตอนที่เจอศพเด็กนะฮะก็คือกระโหลกศีรษะแตก
มีรอยคลั่งของเลือดและระบบหายใจล้มเหลว
ซึ่งยืนยันได้ชัดเจนว่าเด็กถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ในปีห้าหกกับห้าเจ็ดนั้นนะครับ
ตรงกันกับนะครับทางพ่อแม่ก็คือนายส่องศักดิ์กับนายกับนางเจษดา

แสดงว่าตามคำรับสารภาพของเขานะครับว่า
มีการร่วมกันนำศพไปทิ้งสองศพดังกล่าวนั้นเป็นลูกของเขาจริงนะครับ
หมอชนสูตรนะครับได้ออกผลการชนสูตรตั้งแต่ปีห้าหกกับปีห้าเจ็ดแล้วนะครับ
ก็คือว่าสาเหตุการตายก็เนื่องจากว่าเดี๋ยวผมต้องยืนยัน
ชัดเจนก็คือกระโหลกศีรษะแตก นะครับมีรอยข้างเลือดนะครับ
และอีกคนคือระบบหายใจล้มเหลว นะครับก็ผลชนสูตรออกมาชัดเจนครับ

ผลการตรวจดีเอนเอออกมาแล้วนะฮะตำรวจก็ได้ออกหมายจับ เจนเจษดานะฮะเมียของนายเอ็มนะครับในความผิด
ข้อหาคือร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส
ร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
ช่วยผู้อื่นซ่อนเร้นทำลายศพเพื่อไม่ให้ได้รับโทษ
หรือรับโทษน้อยลงนะครับ
และร่วมกันทำลายพยานหลักฐานเพื่อไม่ให้ได้รับโทษ
ส่วนในเอ็มเนี่ยถูกแจ้งไปแล้วข้อหา
ทางพลตรีวาธีอัศวุฒิมังกุลนะฮะ
ผู้บังคับการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ
เปิดเผยว่าผลการตรวจชิ้นส่วนกระดูก
ที่เจอที่ริมถนนผนโยธินใกล้ปากซอยผลโยธินห้าสิบ
หกนะฮะเพราะว่าเขาบอกเขาทำร้ายลูกอีกสองคนนะครับแล้วก็ไปทิ้งแถวนั้น
แต่ว่ายังหาไม่เจอเนี่ยฮะร่างเนี่ยนะฮะเป็นศพนิรนามก็ไม่มีใครเคยเจอเนี่ยนะครับ
กำลังรอผลอยู่นะครับพลโนตรีธีรเดชธรรมสุธีภูมิครับการสืบสวนสอบสวน
หากผลตรงกันทั้งหมดนะก็จะมีการพิจารณาเรื่องของข้อหาเพิ่มเติม

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเจนหรือเจษดาเมียของในเอ็มที่ตอนนี้ ลำดับถัดไปละ
เป็นลำดับที่สามไม่ใช่เมียคนที่สองแล้วเนี่ยนะคะ
คือมันเกิดคำถามเยอะมากนะคะว่าทำไมเจนถึงยอมยอมเอ็มซะเหลือเกิน
เห็นว่าตัวเองก็ถูกทำร้ายด้วยแล้วเห็นกับตาว่าเอ็มทำร้ายลูกแท้ของตัวเอง
ตายแล้วเอาศพไปทิ้งทำไมยอมทุกอย่างเลย
คือเจนเนี่ยรับสารภาพนะคะคือเรื่องของความยอมในเอ็มเนี่ยบอกว่ารักมาก
เอ็มมากรักเหลือเกินรักที่สุดยอมทุกอย่าง
แล้วรับสารภาพว่าร่วมมือกับเอ็มผู้เป็นสามีเนี่ยทำร้ายร่างกายลูก
จนลูกตายแล้วก็เอาไปทิ้ง ร่วมกันเอาไปทิ้งอะค่ะ
ทีนี้ พอรับสารภาพแบบนี้เพิ่งจะมารู้สึกผิด
จะมาสำนึกผิดเพิ่งจะมายอมรับในบาปที่ตัวเองก่อไว้
ล่าสุดคือยังไงรู้ไหมคะ เจนเนี่ยบอก อยากจะให้ตำรวจนิมนต์พระมาให้หน่อย
มาทำบุญค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะถวายสังขทานทำบุญให้กับลูกของตัวเองที่เสียชีวิตไปแล้ว
ตั้งสี่คนนะคะที่เสียชีวิตไป คือข้อมูลจากตำรวจสืบสวนเนี่ยนะคะบอกว่าเจนเมียเอ็มเนี่ยยอมเปิดปากรับสารภาพ
ว่านำศพของน้องไข่ดำอายุเพิ่งสิบเดือนไปทิ้งริมถนนนิคมรถไฟฟ้าสายหนึ่งเขตจตุจักร
ใกล้กับสวนวชิระเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟ ในพื้นที่สอนอบางซื่อ สิบ ตุลาคมตั้งแต่ปี สองพัน
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจนก็รับสารภาพว่านำศพของน้องเล็กต้า ลูกชายที่อายุเพิ่ง สิบสอง วัน ไปทิ้งริมถนนนิคมรถไฟสายหนึ่งเขตจตุจักร
ใกล้กับสวนรถไฟเหมือนกันท้องที่สนบางซื่อเหมือนกัน ปีห้าหกทิ้งไปแล้วหนึ่งศพ ปีห้าเจ็ดมาถึงทิ้งอีกหนึ่งศพจุดใกล้เคียงกันเลยคุณผู้ชมคะ ทีนี้ค่ะนอกจากน้องไข่ดำ กับน้องเล็กต้า อีกสองศพอืม ครับ ที่เป็นลูกของเจน เจนยอมรับอีกว่าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าและปี

ตัวเองเนี่ยไปทิ้งอันนี้ทิ้งอีกที่หนึ่งแล้วนะคะเป็นที่รกร้างถนนผลโยธินขาเข้า
ใกล้ปั๊มน้ำมันเอสโซในพื้นที่สอนอสายไหมสองศพนี้ก็คือเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ไปขุดดิน
หาเศษกระดูกเมื่อช่วงสองวันที่ผ่านมาและเจอชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์จริงๆแล้วเป็นของเด็กด้วย
อยู่ระหว่างตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ว่าตรงกับเอ็มและเจนหรือเปล่า แต่ว่าสองศพที่เจอในสอนอบางพื้นที่สอนอบางซื่ออันเนี้ยใช่ละครับ
ดีเอ็นเอมันใช่มันชัดแล้วอย่างที่พี่อุ๋ยเล่าไป วันนี้ตำรวจก็เลยพาเจนไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลภูมิพล
แล้วก็ถูกนำตัวมาสอบปากคำต่อที่โรงพัก ช่วงบ่ายตำรวจก็เลยทำตามคำขอของเจน
นิมนต์พระมาหนึ่งรูปค่ะ จากวัดบางบัว มาที่โรงพัก ทำบุญให้
ทำพิธีถวายสังขทานบางสุกุลให้กับลูกของเจนทั้งสี่ศพ รวมถึงน้องโมเดล ลูกของจุ๋ม
เมียคนล่าสุดด้วยที่ถูกฆ่าโบกปูนไว้ที่บ้านที่กำแพงเพชร
ตำรวจเตรียมชุดสังขทานธูปเทียนดอกไม้อาหารให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ครับ
ให้เจนถวายพระ แล้วก็นำกระดาษที่มีรายชื่อของเด็กๆที่เสียชีวิต
มาให้พระทำพิธีสวดบังสุกุลส่งวิญญาณให้ ช่วงทำพิธี
ตำรวจพาเจนไปทำพิธีที่ห้องด้านหลัง เจนก็กราบพระหน้าเศร้า
ถวายสังขทาน คุณผู้ชมคือเจนร้องไห้ตลอดนะคะ
และขออโหสิกรรมต่อเด็กที่เสียชีวิตทั้งหมด เฉพาะลูกของเจนนี่ก็สี่ศพใช่ไหมคะ
ครับ เจนก็เล่าเรื่องราวรายละเอียดต่างของชีวิตตัวเองให้พระท่านฟังด้วยนะ
มันก็คล้ายกับเหมือนสารภาพผิดยังไงก็ไม่รู้อะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เหมือนระบายความอัดอั้นให้พระท่านฟังเดี๋ยวลองดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ตอนนี้เขาก็จะได้รับส่วนบุญ เพราะว่าตอนทุก

ที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะไม่ได้รับไม่ได้อะไรเลย
เพราะถ้าว่าถึงโยมจะแอบทำให้ก็ไปไม่ถึงเขา
เพราะว่าทำยังไงก็ไม่ถึงเพราะว่าเขาไม่ได้รับไม่เจอพระ
ไม่เจออะไรเลย เขาชอบอะไรเราก็ไม่ได้
เราก็ไม่ได้ให้เขาทีนี้เขาตอนเนี้ยเขาก็จะเจอแล้ว
เราก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะ
ก็ สุขใจสบายใจ

เมื่อเราสุขกายสบายใจแล้วเราก็มีอะไรเราก็ บอกเจ้าที่ไป

เพราะว่าในแต่ละวันก็จะมีรายละเอียดของคดีเพิ่มเติมขึ้นมา
แล้วก็โอ้โหแต่ละเรื่องมันสะเทือนใจคนในสังคมจริง
แล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาสังคม
เด็กที่จะต้องมาเสียชีวิตไปห้าศพจากน้ำมือของพ่อแท้ของตัวเอง

เจนค่ะเมียของในเอ็ม
ตำรวจนำตัวไปชี้จุดที่เอาศพลูกของตัวเองไปทิ้ง
จุดสี่ศพ

ก็คือที่บริเวณในพื้นที่ของบางซื่อ
คือนักข่าวก็ตามไปนักข่าวก็พยายามจะทำหลายอย่าง

หลังหลังเราหมายจับแล้วอะค่ะ

เดินออกมาใส่หน้ากากอนามัยใส่หมวกปิดบังใบหน้าแล้วก็ขึ้นรถไป
เพราะว่าถูกดำเนินคดี ห้าข้อหานะคะ
เพราะว่ายอมรับแล้วว่าร่วมมือกับในเอ็มสามี

ทีนี้ค่ะตำรวจนำตัวเจนไปชี้จุดที่นำร่างของลูกอีกสองคนไปทิ้งที่ริมถนนพหลโยธินกิโลเมตรที่ยี่สิบห้าที่บริเวณปั๊มน้ำมัน
ก็คือจุดที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปขุดค้นหากระดูกต่อเนื่องสองวันนะคะ
พอไปถึงจุดนี้เจนจุดทูบไหว้ที่ศาล

ก็คล้ายกับว่าไหว้เพื่อขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางหรือไม่นะคะ
พอชี้จุดเสร็จก็นำตัวกลับไปสอบปากคำต่อที่สอนอบางเขนค่ะ
ท่านผู้ชมครับมันมีเรื่องของเด็กวัยสี่ขวบด้วยนะฮะน้องมิ้นเนี่ย
น้องมิ้นนี่จะเป็นลูกสาวอีกคนนึงนะครับ
ของทางนันของจุ๋มสุนันที่เป็นเมียคนที่ห้าณวันนี้

คือวันที่คุณกันจอมพลังไปช่วยเด็กจากอพาร์ทเมนต์ของเจนเจษดาเมื่อสิบกันยายน
ก็คือช่วยเด็กหญิงวัยสิบสองขวบ

น้องบอกในห้องหนูเนี่ยมีน้องวัยสี่ขวบอยู่อีกคนนึง

ทีแรกคิดว่าเป็นลูกของเจนตกลงเป็นลูกของจุ๋ม

เมื่อวานเนี่ยในเปิดปากกับภาคภูมิ
เพราะอยากรู้เรื่องวันที่เขาเอาน้องโมเดลไปอะไรยังไง
เขามีพฤติกรรมแบบไหนอะไรยังไงในการอำพลางอะไรพวกนี้นะฮะ
ไปไล่มาก็เลยถามว่าเอ๊ะน้องโมเดลเนี่ยคือน้องสาวของน้องมิ้น

น้องมิ้นคือลูกคนโตของเอ็มกับเจนเอ็มกับจุ๋ม
ก็ถามถามคุณลุงคุณลุงที่เป็นพี่เขยของจุ๋มสุนันเขานะ

คุณลุงบอกหลานไม่ได้ปากแหว่งเพดานโหวนะ
เพราะว่าเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิด
เนื่องจากจุ๋มเนี่ยมีลูกสามคนลูกเกิดมาก็ทิ้งไว้ให้ยายที่กำแพงเพชร
ให้แม่ของจุ๋มเลี้ยงมาตั้งแต่เกิด
ทีนี้ก็เป็นเรื่องเลยนะครับก็เท่ากับว่าเอ๊ะมันก็โยงไปถึงในเอ็ม
ที่เคยโพสต์ในเพจเฟซบุ๊คที่เขา บริจาคเงินช่วยเหลือเด็ก
ที่พิการหรือว่ากำพร้าต่าง
ในเอ็มเนี่ยเคยเอารูปของน้องมิ้นวัยสี่ขวบ
ที่ปากแหว่งเพดานโหวเนี่ยไปโพสต์ขอรับบริจาค

อย่างนี้มันก็ไปทำอะไรเด็กเพื่อเอารูปของเด็กไปเปิดรับบริจาคหรือเปล่า
แล้วที่แน่ก็คือน้องวิวัยสิบสองที่คุณกันไปช่วย
น้องวิก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวในลักษณะที่ว่า
เอ็มฉีดน้ำเข้าตาน้องมิ้นตั้งใจฉีดใส่
ใช้สายชำระฮะ ซึ่งมันแรงนะฮะสายชำระของชักโครกนะฮะ
ใช่ น้องก็ตาบอดอย่างนี้ค่ะ โอ้โหดูสิ
เดี๋ยวถ้ามีเพจที่ในเอ็มเขาโพสต์เปิดรับขอรับเงินบริจาค
เนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูด้วยนะฮะแต่เอาเป็นว่าพอคุณกันนี่เมื่อวาน
คุณกันก็มาคุยด้วยคุณกันก็เอ้าผมก็เพิ่งทราบ
ผมนึกว่าเด็กเนี่ยเป็นตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิด
วันนี้คุณกันจอมพลังนะครับก็เลยพาลุงสังวร
ลุงของน้องมายมิ้นเด็กหญิงวัยสี่ขวบเนี่ยนะฮะ
ไปที่สอนอบังเขนนะครับ ไปพบ พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานที่ท่านเข้ามาดูแลคดีนี้นะครับ
เพื่อให้เอาผิดกรณีการค้ามนุษย์กับในเอ็มส่องศักดิ์ด้วยนะ
เอ็มพ่อของเด็กหลังจากรู้ความจริงว่า
น้องมายมิ้นไม่ได้พิการตั้งแต่แรกเกิด
คุณกันจอมพลังบอกว่าเพิ่งทราบความจริงจากลุงสังวร
เลี้ยงดูหลานมาตั้งแต่เกิดว่าเด็กเนี่ยเกิดมาปกติทุกอย่าง
ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง วันที่เข้าไปช่วยเนี่ย
พบว่าเด็กสองคนคือเด็กหญิงสิบสองกับเด็กหญิงสี่ขวบนะ
มีหนึ่งคนก็คือน้องสี่ขวบนี่แหละร่างกายผิดปกติ
นอกจากตาบอดทั้งสองข้างมีลักษณะปากแหว่ง
แล้วพบว่าตัวพ่อเด็กเนี่ยเคยเปิดรับเงินบริจาค
ก็เลยสงสัยว่าการเปิดรับเงินบริจาคในครั้งนี้เนี่ย
จงใจทำร้ายลูกตัวเองเพื่อให้เด็กเนี่ยพิการหรือเปล่า

แล้วจากข้อมูลเรื่องเด็กปากแหว่งเนี่ย
มันก็ย้อนแย้งนะกับความจริงที่ว่าเด็กเนี่ย
สมบูรณ์ตั้งแต่เกิดนะฮะก็เลยอยากให้ตำรวจ
ดำเนินคดีเรื่องค้ามนุษย์เพิ่มเติมด้วย
เมื่อกี้มันมีจุดหนึ่งผมขอเสริมหน่อย
เมื่อกี้ชาวบ้านบอกว่าทางลุงบอกว่ารถล้มเหรอรถล้มเหรอ
ผมเนี่ยมีข้อมูลมาอีกทางหนึ่งที่ท่านไปพูดว่า
เด็กเนี่ยเป็นเชื้อราปากก็เลยถูกเนื้อถูกกิน
ไม่ตรงกันแล้วนะครับท่านนะท่านเตรียมเลยค้ามนุษย์รอท่านอยู่นะ

เอ็มอ้างว่าน้องปากเป็นเชื้อรา
ใช่ตอนที่จับตัวได้ใหม่
บอกไปขี่จักรยานหรืออะไรรถล้มร่อยเนี่ย
แล้วก็ติดเชื้อลงเชื้อรา
แต่จริงมันตรวจได้นะว่าสาเหตุคืออะไรยังไง

ที่สำคัญก็คือไปโพสต์ขอรับเงินบริจาคเอาไว้ไง
แต่ว่าเป็นบัญชีของเจนนี่ของเจษดาใช่ไหมที่รับเงินบริจาคใช่ไหมคะ
คือเฟซบุ๊กเนี่ยเป็นของจุ๋มสุนันนะ
ก็คือแม่ของเด็ก แต่เอ็มพ่อเด็กเป็นคนโพสต์ ใช่ ค่ะ
ส่วนบัญชีรับบริจาคเวลาโอนเงินเข้าไปเนี่ยจะเป็นชื่อบัญชีของเจนเจต
ใช่เลยงงไงว่าอ้าวเป็นลูกจุ๋มแต่เอ็มโพสต์
แล้วให้บริจาคเข้าบัญชีเจนเมียอีกคน ก็คาดว่าทั้งสามคนเนี่ยเขาอยู่กันแบบ
ร่วมด้วยช่วยกันสามคนผัวเมียเพราะวันที่ไปช่วยคือห้องของห้องของเจนนะ
อืมแต่ลูกของจุ๋มเนี่ยมาอยู่กับเจนไงนี่อันนี้เคยโพสต์ไว้เปิดรับบริจาค
เห็นไหมฮะ อ่าบอกว่าเด็กเนี่ยอ่าอายุสามขวบชื่อน้องน้ำตาล อ่า
เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เนี่ยก็มีคนบริจาคเข้าไปด้วยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับลุงสังวรบอกว่าขอยืนยันว่าเลี้ยงหลานสาวคนนี้มาตั้งแต่อายุหนึ่งสัปดาห์
ที่จังหวัดกำแพงเพชร ร่างกายปกติทุกอย่างไม่ได้พิการ จนหลานโตมาอายุสองขวบ
ในเอ็มพ่อของเด็ก กับจุ๋มแม่ของเด็ก ก็มาเอาหลานจากบ้านที่กำแพงเพชร
บอกจะเอาไปเลี้ยงที่กรุงเทพ ตอนนั้นก็ไม่อยากให้ไปหรอกเพราะไม่มั่นใจว่าทั้งคู่เนี่ย
จะดูแลเด็กได้ดีหรือเปล่าแต่บังเอิญตอนนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยคือตัวลุงเนี่ย
ไม่อยู่บ้าน เขาก็มาพาลูกเข้าไปก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นพ่อเป็นแม่
นะฮะ หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอหลานอีกเลยนะฮะ ไม่ได้เจอหลานเลยไปตั้งแต่สองขวบ
ตอนนี้สี่ขวบก็พยายามติดต่อถามไปยังจุ๋มนะ ว่าเออตกลงเป็นยังไง
หลานเป็นยังไงจุ๋มก็ไม่เคยส่งรูปอะไรมาให้ดูเลยนะฮะ จนวันนี้พอเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นเนี่ย
แล้วมาเห็นสภาพหลานสาวเนี่ยลุงบอกรับไม่ได้ จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เลี้ยงแต่แรกเกิดก็ปกติดีละมันก็ไม่มีอะไรปากก็ดี ไม่มันก็ปกติของมัน

ก็ไม่บอดอะไรก็ไม่บอดครับ สมบูรณ์หมดทุกอย่างครับ ผมคิดถึงเขา ยายก็พอยายสงสารยาย
พอๆกันกับยายแหละรู้สึกเสียใจมากเลยแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ ก็คือประหารแค่นั้นแหละ ประหารชีวิต ขณะที่ร
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับพลโนตรีนพสินบอกว่าการเปิดรับบริจาค
ของน้องมิ้นวัยสี่ขวบเนี่ยตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายข้อไหนบ้าง
ความเคลื่อนไหวในบัญชีที่เอารูปเด็กไปที่ปากแหว่งนะแล้วก็ เปิดบัญชีเนี่ย
พบว่าตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาที่เขาเปิดบัญชีนะ ค่ะ
มันมีการเคลื่อนไหวอยู่สิบเจ็ดรายการที่โอนเข้ามา ยอดเงิน สามพันห้าร้อย บาท
มีเงินเข้ามาเนี่ยตั้งแต่รายละเจ็ดบาทถึงรายละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
อ่าแต่อันนี้คือ เรื่องราวมันใหญ่โตความแตกถูกจับได้ก่อนไง
ไม่รู้ถ้าเกิดยังไม่โดนจับเรื่องยังไม่แดงกันขึ้นมาไม่รู้จะเป็นยังไงต่อ
ค่ะ ก็จะเปิดบริจาคไปเรื่อยหรือเปล่านี่นะฮะ
จากการตรวจสอบชื่อบัญชีเนี่ยตำรวจยืนยันนะครับ
ว่าชื่อบัญชีเป็นของเจนนะฮะเจษดาเมียคนที่สาม
แต่ลูกเนี่ยเป็นลูกของจุ๋มสุนันเมียคนที่ห้า
พฤติกรรมของในเอ็มส่องศักดิ์นะเขาอยู่แบบไม่ได้ทำมาหากินอะไร
นี่ แล้วเมียสองคนนี้เนี่ย คือเจนกับจุ๋มเนี่ย
เมียคนที่สามกับเมียคนที่ห้าคือคนทำมาหากิน
ช่วยกันทำมาหากินนะ อย่าง เนี่ยทั้งคู่เนี่ยเขาทำมาหากินกันได้มาวันละห้าร้อยบาท
นี่ต้องให้เอ็มสี่ร้อยนะ เอ็มอยู่เฉยๆเอาไปสี่ร้อยนะฮะ โห
ที่เหลือร้อยหนึ่งก็ไปแบ่งกันใช้ สองเมีย รถยนต์
คันที่เอ็มขับไปขับมาเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
จุ๋มเมียคนที่ห้าเป็นคนดาวน์ให้นะแล้วเจนเมียคนที่สามเป็นคนผ่อน
โอ้ยอะไรกันเนี่ย อืม โอ้โห คือเนี่ยฮะแล้วก็เขาก็ใช้ชีวิตกันอยู่แบบสามคนผัวเมียแบบนี้
เออแต่จริงเรื่องเมียมันก็เรื่องหนึ่งเนอะไม่เป็นไรมีเมียกี่คนก็เรื่องของเขา
แต่เรื่องลูกไง ทำกับลูกแบบนี้ได้ลงคอได้ยังไงอะคะ ใช่
แล้วคนคนที่เป็นแม่ที่รับรู้ด้วยอะ เนี่ยสองคนนี้เขารู้เรื่องของของที่เอ็มทำกับตัวเองแล้วก็ทำกับลูก
ถึงขั้นบังคับให้เอาลูกไปซ่อนไป ทำอะไรอย่างนี้เขาก็ทำทำให้หมดเลย
ก็คือต้องไปดูว่าเขายังมีลูกที่ไหนนะยังมีเมียคนไหนแล้วมีใครเนี่ยถูกทำอีกบ้างหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าเกิดเราเรียงลำดับไทม์ไลน์มันจะมีช่วงว่างมีแก๊ปว่างอยู่อะค่ะ
ที่มันไม่ได้มีลูกเสียชีวิตหรือเอาศพลูกไปทิ้ง
นี่นะเพราะฉะนั้นที่ว่าสี่เมียสิบลูกสิบลูกสิบคนเนี่ยแล้วเสียชีวิตไปห้าเนี่ยนะฮะ
ล่าสุดวันนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าพอไปไล่ตรวจสอบขยายผลดูประวัติสืบประวัติของในเอ็มเนี่ยนะครับ
พบว่าเขามีเมียอีกคนนึงนะฮะ เท่ากับว่ารวมเป็นห้าคนนะครับ
พลโนตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ในเอ็มเนี่ยเมียคนที่ห้าเนี่ยที่เจอเนี่ยอ่าเป็นห้าคนเนี่ย
แต่ความจริงแล้วเขาคบหาอยู่กินกันเป็นคนที่สองนะฮะ
คนนี้เป็นคนกระบี่นะฮะชื่อตานะชื่อเล่นชื่อตานะครับ
เป็นชาวจังหวัดกระบี่ปัจจุบันอายุสามสิบเก้าปีไม่มีลูกด้วยกันนี่นะฮะ
คุณจิตราหรือว่าตานะฮะคบหาอยู่กินกับนายเอ็มแต่ไม่มีลูกด้วยกันนะครับ
โดยตากับเอ็มเนี่ยคบหาอยู่กินกันเนี่ยในช่วงปีสองห้าห้าสองถึงสองห้าห้าหกก็คือสี่ปี
แล้วหลังจากนั้นก็เลิกกันนะฮะโดยมีการ ตอนที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ย
ก็คือเอ็มเนี่ยเลิกกับเมียแรกก่อนนะฮะก็คือนันนะฮะหย่าจากเมียแรกมานะครับ
ซึ่งเป็นคนจังหวัดตรังเหมือนกับในเอ็มเมื่อปีสองห้าสี่เก้านะครับ
คือนันเนี่ยเมียคนแรกกับนายเอ็มเนี่ยคบหาอยู่กินด้วยกันปีสองห้า
พอหย่ากับนันคนแรกเนี่ยมีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะฮะปัจจุบันอายุยี่สิบแล้วเป็นผู้ชาย
เอ็มก็ซึ่งตอนนั้นใช้ชื่อจริงคือนพดลนะฮะตอนที่อยู่กับนันเมียคนแรก
เลิกกับเมียคนแรกเอ็มก็มาเจอตานะฮะแล้วก็ไปจดทะเบียนสมรสกันเมื่อห้ามิถุนายนสองห้า
โดยเอ็มเนี่ยได้เปลี่ยนชื่อจริงจากนพดลเป็นส่องศักดิ์ที่ใช้ในปัจจุบัน
นี่ครับจดทะเบียนสมรสกันเนี่ยเมื่อ ห้ามิถุนายนสองห้าห้าสองแล้วเปลี่ยนชื่อสิบเก้ามิถุนายนสองห้าห้าสอง
ดังนั้นตาเนี่ยเป็นเมียคนที่สองนะฮะอยู่กินกับนายเอ็มถึงปีห้าหก แล้วก็เลิกกัน
โดยไม่ได้จดทะเบียนหย่า แต่ก่อนที่จะแยกทางกันเนี่ยนะฮะ
คือพบว่าถ้าดูจากไทม์ไลน์เนี่ยเอ็มเนี่ยเขาคบหาอยู่กินกับเจนเจษดาเมียคนที่สาม
ที่มีลูกห้าคนแล้วตายไปสี่เนี่ยนะฮะ เขาอยู่ปีห้าสี่นะ แต่เลิกกับตาปีห้าหก
นั่นเท่ากับว่าเอ็มนี่ครบซ้อน อืม เจษดาเนี่ยเจนเนี่ยเป็นคนชุมพรนะฮะ ช่วงที่เอ็มอยู่กับตา
ก็มีเจนด้วยนะครับ โดยกับเจนมีลูกห้าคน จากนั้นเนี่ยเอ็มมาได้เมียคนที่สี่
ก็คือหญิงสริญญาเป็นชาวจังหวัดตรังมีลูกด้วยกันหนึ่งคนปัจจุบันน้อง
อายุสิบขวบนะฮะคนนี้ก็ อยู่ปลอดภัยดีนะฮะสำหรับลูกนะครับ คนนี้เอ็มไปพบรัก
แล้วก็สารสัมพันธ์ที่ภูเก็ตประมาณช่วงปลายปีสองห้าห้าหก ทีนี้ท่านไล่ไทม์ไลน์ความสัมพันธ์
ระหว่างที่เอ็มคบหากับเจนนะแล้วก็หญิงจนมีลูกด้วยกันเนี่ยเขาก็ยังอยู่กับตานั่นแหละ
นั่นเท่ากับว่าในช่วงปีสองห้าห้าสี่ถึงสองห้าห้าหกที่เอ็มคบหาอยู่กินกับตานะฮะ
เอ็มก็บริหารเสน่ห์นะด้วยการอยู่กับเจนแล้วก็หญิงด้วย คืออยู่กับเมียสามคนนะฮะ
แต่หลักแล้วเนี่ยเขาจะมาอยู่กับเจนเป็นหลักแต่ยังติดต่อกับเมียคนแรก
คนที่หนึ่งเลยคือนันที่เป็นชาวจังหวัดตรังแล้วมีลูกด้วยกันหนึ่งคนอยู่บ้าง
ส่วนจุ๋ม เมียคนสุดท้ายคนที่ห้าณปัจจุบัน จุ๋มเป็นชาวกำแพงเพชรจุ๋มสุนัน
ที่มีลูกด้วยกันสามคนหนึ่งในนั้นคือน้องโมเดลนะฮะที่ว่า ทำร้ายเสียชีวิตแล้วไปโบกปูน
ที่บ้านกำแพงเพชรของจุ๋มเนี่ย ถ้าดู ลูกสาวคนโตของจุ๋มก็คือน้องมิ้นที่อายุสี่ขวบ
ที่ว่าตาบอดแล้วก็ปากแหว่งเนี่ยนะฮะ สี่ขวบ ก็เท่ากับว่าการอยู่กินด้วยกันมาเนี่ย
จนมีลูกสามคนคนโตสี่ขวบ นี่ฮะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่มันซ้อน กับทางเจนเจษดาด้วย
และปัจจุบันเขาก็ยังไม่ได้เลิกกันนะฮะทั้งสองคนก็เท่ากับว่า เอ็มส่องศักดิ์เนี่ย
อยู่กินสามผัวเมียกับเจนเจษดาและจุ๋มสุนัน ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่มีลูกด้วยกันนะครับเธอก็ได้เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องราวพฤติกรรมต่าง
เดี๋ยวหลังสองทุ่มท่านมาตามอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องของการดำเนินคดีในเอ็มคนนี้กันหน่อยนะคะ
สุดท้ายก็ไม่ทำมาหากินอะไรมีเมียตั้งเท่าไหร่ที่ตรวจทราบล่าสุดก็คือห้าคน

แต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่คุณทำร้ายร่างกายลูกจนลูกเสียชีวิตแล้วก็เอาศพไปทิ้งนี่แหละ
ก็ถูกดำเนินคดีเรื่องของการฆ่าลูกทำร้ายลูกแล้วก็ซ่อนเร้นอำพลางศพนะคะ

คือในเอ็มเนี่ยค่ะถูกนำตัวไปฝากขังวันแรก
เจ้าหน้าที่ราชธรรมบอกว่า เหมือนกับในเอ็มก็ปกติดีกินได้นอนหลับ
ไม่ได้มีอาการที่จะบ่งบอกได้ว่าป่วยจิตเวทอะไร
ซึ่งอย่างที่บอกว่าผลตรวจก็ไม่ได้ป่วยจริงนะคะ
จะนำมาเป็นข้ออ้างในชั้นศาลอะไรก็ไม่ได้
นี่ค่ะ ก็ไปฝักขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ก็ปกติดี กินได้ไม่มีอะไร
เช้าวันนี้ตื่นแต่เช้ามืดออกกำลังกายกินอาหาร
คือก็จะมีผู้ต้องขังรายอื่นที่คอยดูเขาก็บอกว่าก็ไม่ได้เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรเลยไอ้พวกจิตเวทอะไรอย่างนี้ไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นนะคะ
ส่วนจุ๋มก็ถูกเข้าทันทะสถานหญิงกลางแล้ว ครับ
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีข้อมูลว่าเข้าเรือนจำไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
เจนยังอยู่สอนอบังเขน แจ้งข้อหาเพิ่มวันนี้ ใช่ค่ะ